คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้นะฮะที่มีหญิงสาวคนหนึ่งได้โพสต์ภาพกางเกงชั้นในของเธอไปที่เพจพลเมืองในนครหัวหินครับ
อันนี้ชื่อเพจนะฮะพลเมืองในนครหัวหินครับเพื่อจะเตือนภัยกันเนี่ยบอกว่าเธอตากกางเกงชั้นในเอาไว้ที่หน้าห้องเช่าที่หัวหินนะ
แล้วอยู่ดีเนี่ยครับได้รับกลับคืนมาในสภาพ มีคราบเปลือเปื้อนแห้งกรังแล้วก็มี รอยปากกาน้ำหมึก สีน้ำเงินเขียนเอาไว้นะฮะ
เนี่ยเขียนบนกางเกงในเขียนตรงเป้าเลยนะ
ถูกต้องนะฮะคือถ้าตามใจความเนี่ยก็บอกลักษณะว่าได้สำเร็จความไคร้ไปเรียบร้อยแล้ว

แล้วที่สำคัญก็คือไอ้ข้อความนี้นี่แหละที่ทำให้เธอกลัวมาก เพราะไอ้คนที่เอาไปแล้วมันเขียนเนี่ยนะมันบอกว่าอยากมีอะไรกับคนใส่จัง โอ้
นั่นหมายความว่าถ้าโรคจิตลักษณะแบบนี้มาลักกางเกงชั้นในชุดชั้นในของผู้หญิงหญิงสาวไปสำเร็จความใคร่อะไรก็แล้วแต่
แต่แสดงว่าไอ้คนนี้ มันโอ้โหมันเล็งไปถึงอยากมีอะไรกับคนใส่จัง

เพราะนี่เขาตากไว้หน้าห้องเขาที่เป็นหอชักห้องเข้าอะ

เหตุการณ์นี้นะฮะหญิงสาวที่ประสบเหตุบอกว่าขวัญเสียมากกลัวว่าคนร้ายจะมาก่อเหตุกับเธอตามที่เขียนข้อความเอาไว้นะครับวันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปคุยกับหญิงสาวคนนี้นะครับเธอให้ข้อมูลบอกว่าอาศัยอยู่ที่ห้องเช่าที่หัวหิน จุดเกิดเหตุมาสามปีแล้วนะครับ ก็อยู่กับแฟนนะ ไม่เคยเจอเรื่องโรคจิตหรือว่าการคุกคามทางเพศอะไรพวกนี้ไม่เคยเจอมาก่อน อืม
วันเกิดเหตุเธอบอกว่าน่าจะเป็นช่วงกลางคืนของวันที่หนึ่งมกราคมนะฮะที่คุณณัฐพงษ์เรียบสันเทียไปคุยด้วยเธอบอกว่าคืนนั้นเธอก็เลิกงานกลับบ้านนะกลับมาถึงบ้าน ก็อาบน้ำซักเสื้อผ้าเธอทำงานร้านสปา นะครับแล้วก็ซักชุดชั้นใน เสร็จแล้วก็นำไปตาค่ะ กไว้ที่ราวตากผ้าหน้าห้องเช่า ก็ตามปกติแบบนี้ทุกครั้งแล้วก็เข้านอน คาดว่าคนร้ายเนี่ยไอ้โรค
มันคงจะก่อเหตุก็คือช่วงกลางดึกนั่นแหละพอเธอเข้านอนแล้วมาขโมยกางเกงชั้นในที่เธอตากไว้เอาไปสำเร็จความใคร่เพราะว่ามันมีคราบน้ำอสุจิ ติดเปื้อนมาอยู่ แล้วก็เขียนข้อความลามกอนาจารเอาไว้แล้วก็เอามาตากเอาไว้คืน
เช้าวันที่สองเธอตื่นมาเธอจะอาบน้ำไปทำงานก็ออกมาเก็บเสื้อผ้าที่ตากไว้ที่หน้าห้อง เห็นกางเกงในของเธอตัวเนี้ยตกอยู่ที่พื้นของราวตากผ้า หยิบมาดูก็เหมือนภาพอย่างที่ท่านเห็น
หนูก็อาบน้ำเสร็จแล้วหนูจะแต่งตัวแล้วก็หนูก็ไปเอาผ้าที่ราวตากผ้าเสร็จแล้วก็เห็นกางเกงในอะค่ะหล่นอยู่แล้วก็หนูก็เก็บขึ้นมาก็เห็นเป็นเขียนนะคะเขียนในกางเกงในอะค่ะคือเหมือนกับว่าเขาบอกว่าเขาทำอะไร แล้วก็เขาอยากทำอะไรกับเราอะไรแบบนี้ค่ะ
หอพักที่เกิดเหตุอยู่ที่ซอยหัวหินเก้าสิบเจ็ดนะครับใกล้ทางรถไฟนะฮะเราไปดูที่หอพักแห่งนี้มานะครับ
ห้องของหญิงผู้เสียหายเป็นห้องแรกติดถนน เพราะฉะนั้น ถ้ามาเนี่ยมันก็จะถึงง่ายเลยเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ
ห้องแรกติดถนนเลย นะครับที่หอพักเขามีกล้องวงจรปิดนะนี่วันนี้เขาเอาป้ายมาติดละ เมื่อสักครู่นี้ป้ายที่เขียนเอาไว้ เขียนเหมือนกับเขียนบอกโรคจิตเลยอะ อ๋อค่ะ ค่ะ
บอกโรคจิตนี่ให้รู้ตัวเลยนะที่มาก่อเหตุไว้เนี่ย เขามีหลักฐานให้ตำรวจแล้วนะนี่ทั้งบุกรุก ทั้งอนาจาร บอกให้รู้เลย อ่าโอ้โหเขามาทำขนาดนี้ แล้วคนอื่นเขาอยู่อีกตั้งหลายห้องเขาก็กลัวกันนะครับ อืมบอกโรคจิตเอาไว้ใช่ไหม เออ ค่ะ
เจ้าของหอพักตอนนี้ไปธุระที่กรุงเทพนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยยังไม่ได้เปิดกล้องวงจรปิดดูเดี๋ยวถ้ากลับมาก็คงได้หลักฐานเพื่อที่จะเอาไปแจ้งตำรวจเพิ่มเติม
พอรู้ข่าวตกใจมากก็กลัวกันเหมือนกัน ส่วนคนต้องสงสัยในพื้นที่ ก็คาดเดาไม่ได้ว่าเป็นใครเพราะในชุมชน
แถวนี้เนี่ยมันมีทั้งคนไทยมีทั้งแรงงานชาวต่างด้าว ค่ะ
มันก็มีหลายกลุ่มก็เลยไม่รู้ว่าเป็นใคร

ทีนี้ก็เลยมองลำบากนะครับอย่างไรก็ตามวันนี้หญิงสาว
ตำรวจก็จะเอาไว้ตรวจสอบนะฮะโดยเฉพาะหลักฐานพวกลายนิ้วมือกับคราบอสุจิ
เพื่อหาดีเอนเอเอาไว้เทียบเคียงกับผู้ต้องสงสัยนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกภัยทูลพรมเขียนภูมิกับการสพหัวหินบอกว่า
สั่งให้ชุดสืบสวนไปตรวจสอบเส้นทางต่าง
คนงานก่อสร้างแถวนั้นแล้วนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ตัวผู้ต้องสงสัยนะครับ
กำลังรอเจ้าของหอให้เอาหลักฐานกล้องวงจรปิดมาให้เจ้าหน้าที่
เดี๋ยวถ้าได้มาตรงนี้ทีนี้ชัดเลย ผมว่า ป่านนี้ลูกศิษย์คนนี้คงหนาวร้อนแล้ว ใช่
หลักฐานมันเยอะค่ะก็มีร่องรอยทิ้งเอาไว้ที่กางเกงชั้นในของผู้หญิงเขาเต็มอะ
ลายมงลายมือครับอสุจิมันตรวจหาเจ้าของได้
ถ้าได้กล้องวงจรปิดมานะแล้วเห็นพฤติกรรมชัดเจนว่า
โอ้โหคุณนี่แหละ ไปเอาเขามาแล้วก็ เอากลับมาส่งคืนเนี่ยมัน
แค่ขโมยเกงในก็แย่แล้วนะเอากลับไปไปทำไม่ดีแล้วเอามาส่งคืนที่หน้าห้องเขาอีกอะ